พาไปดูที่คลองมะขามเท่าจังหวัดชายนาฏกันบ้าง
ชาวบ้านที่นั่นนะครับแห่ไปกราบไหว้

เพราะเขาบอกว่าสิ่งที่จะได้เห็นเนี่ย
คล้ายกับหลวงปู่ศุกร์พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ที่ชาวบ้านนับถือนะครับเนี่ยลูกศิษย์ที่นับถือพระครูวิมลคุณากร
หรือว่าหลวงปู่ศุกร์แห่งวัดปากคลองมะขามเท่า
อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏคุณ
ทยอยเดินทางไปกราบไหว้รูปเสมือนจริงของหลวงพ่อ
ที่ปรากฏอยู่บนต้นมะขาม

เปลือกต้นมะขามบริเวณหน้าวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ

คุณดูให้ดีที่เกิดจากการแตกของเปลือกต้นไม้
ดันคล้ายกับภาพจำลองของหลวงปู่ศุกร์

โดยเมื่อวานนี้นะครับทางวัดได้ใช้ผ้าสามสีพันรอบต้นมะขาม

แล้วก็ราวแขวนพวงมาลัยไปให้ชาวบ้าน
แขวนพวงมาลัยเวลาที่มาสักการะคุณดูสิ
ดูแล้วเห็นไหมยิ่งดูไกลยิ่งเห็นยิ่งคล้ายนะครับ
ก็ปรากฏว่าขณะกำลังกราบไหว้นั้น
ชาวบ้านก็ฮือฮาอีกเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณ
เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกฎขึ้น
สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก
อัศจรรย์ใจจริงหรือว่าบารมีของหลวงปู่ศุกร์เกิดขึ้น
โดยนางถวินอยู่โตชาวบ้านที่พบร่องรอยการแตกของเปลือกไม้

สองวันก่อนช่วงเย็นมีฝนตกลงมา
ตนเองก็มองตรงเปลือกต้นมะขาม
คล้ายกับหลวงปู่ศุกร์จริงที่กำลังยืนอยู่ใกล้ต้นมะขามหน้าวัด
ก็ตกใจจึงชวนเพื่อนบ้านเดินมาดู
ซึ่งทุกคนต่างเชื่อว่าเป็นอิทธิฤทธิ์จากแรงศรัทธาของลูกศิษย์
โดนบันดาลให้หลวงปู่ศุกร์แสดงอภินิหารนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนแน่นอนล่ะคุณไม่พลาด
ไม่พลาด ไม่พลาดเรื่องราวความเชื่อเรื่องราวโชคลาภแบบนี้
ก็ไปจุดทูบจุดเทียนขอเลขเด็ดต่างนะครับ